จังหวัดสตูนเป็นจังหวัดเล็กที่เงียบสงบนะครับ
แต่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก
ขณะเดียวกันก็ได้ทำประมงซึ่งก็เป็นประมงแบบพื้นบ้าน
ยังเน้นแบบดั้งเดิมไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ไปติดตามความงามและวิถีถิ่นของสตูน
จากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
งานนี้ขอลงเรือท่องทะเลอันดามัน
สัมผัสวิถีชาวเลแบบดั้งเดิม
กับกลุ่มชาวเลในพื้นที่ชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูก
เราจะออกไปหากุ้งหาปูกันค่ะ
น้ำทะเลสีเขียวมรกฏตัดกับท้องฟ้าสดใส
เหมาะกับการรับลมทะเลเย็น
ระหว่างทางได้สูดอากาศสดชื่นเต็มปอด
รอบตัวเต็มไปด้วยประสาทหินพันยอด
ภูเขาหินที่ซ้อนกันเป็นชั้น
คล้ายย่อประสาทเรียกว่าธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์มากๆค่ะ
ในแต่ละวันชาวประมงจะออกทะเลด้วยเรือเล็ก
ไปจับสัตว์น้ำโดยเฉพาะกุ้ง
ใช้เครื่องมือประมงพื้นบ้านอย่างอวนลอยกุ้งแบบนี้
ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
ชาวเลบอกว่ากุ้งจะชุกชุมมากในช่วงหน้ามรสุม
ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงตุลาคม
เพราะกุ้งจะพัดมาตามกระแสคลื่น
ช่วงเวลาที่เหมาะกับการดักกุ้งมากที่สุดต้องเป็นช่วงเช้า
โอ้โห ผลงานการจับกุ้ง กุ้งกุลาดำ กุ้งขาวตัวโตๆ สดสดทุกตัว
ส่วนเรือลำนี้จับเฉพาะปูม้านะคะ
ใช้รอบดักปูลักษณะเป็นกรงตะข่ายใช้ปลาทะเลเป็นเหยื่อ
ไปลุ้นกันค่ะว่าจะจับปูได้ไหม
ออกแรงสาวเชือกสักพักก็ดึงรอบดักปูขึ้นมา
ว้าวสำเร็จมีปูม้าติดขึ้นมาด้วยค่ะ
ชาวเลที่นี่ยึดวิถีการทำประมงดั้งเดิม
พวกเขาก็เลยอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้
อย่างเจ้าของเรือลำนี้จับปูเลี้ยงชีพ
และส่งลูกเรียนจนจบปริญญาถึงสองคน
เสร็จสิ้นกิจวัตรของชาวเลถึงเวลาขึ้นฝั่ง
ซึมซับประวัติศาสตร์ที่โบราณสถานบ่อเจ็ดลูก
เล่ากันว่ามีชาวเลเผ่ามอร์แกน
เดินทางมาหาน้ำดื่มจนพบน้ำผุดมาจากใต้ดินถึงเจ็ดบ่อ
เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อธิษฐานสิ่งใดก็จะสมดังใจหวัง
หาดกาสิงที่เงียบสงบนี้
อยู่ในบริเวณหมู่บ้านบ่อเจ็ดลูกเช่นกันค่ะ
มีโฮมสเตย์เล็กซ่อนตัวให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อน
ใช้ชื่อว่าตาลกาตูโยซีชอรีสอร์ทชุมชน
จากนั้นมุ่งหน้าไปตามล่าหาสันหลังมังกร
หรือทะเลแหวกจังหวัดสตูนค่ะ
ขึ้นเรือที่ท่าเทียบเรือบากันเคย
ใช้เวลาเดินทางราวยี่สิบนาที

ทะเลแหวกกลางทะเลลึกกว่าสิบเมตร
เป็นหาดทางเดินยาวเหยียดกว่า ห้า กิโลเมตร
จากเกาะปูลาอูบีหรือเกาะหัวมัน
สู่เกาะปูลาติกอหรือเกาะสาม
จินตนาการว่าคล้ายกับมังกร
กำลังสะบัดลำตัวยาวเหยียดเล่นน้ำอยู่ค่ะ
เมื่อทะเลแหวกออกเป็นสองด้านแล้ว
เราสามารถมาเดินเหยียบบนพื้นได้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะพื้นที่เราเหยียบอยู่นี้

แต่เป็นเปลือกหอยจำนวนมหาศาล
ที่เกิดจากการทับถมกันมาเป็นเวลานานนับล้านปี
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ
ของท้องทะเลที่จังหวัดสตูนค่ะ
แหวกจะเกิดขึ้นวันละสองครั้งในช่วงน้ำลง
ต้องอาศัยประสบการณ์ของคนเรือท้องถิ่น
พาไปชมให้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ
เชื่อกันว่าถ้าได้มาเหยียบที่สันหลังมังกร
เหมือนได้รับพลังชีวิตใหม่ที่ดีเข้ามา
ลากันไปด้วยภาพสุดแสนประทับใจ
พระอาทิตย์ดวงกลมโตค่อยลับขอบฟ้า
ชาผิวน้ำทะเลให้เป็นสีทอง
งดงามของที่นี่จะคงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน
ตราบเท่าที่มนุษย์ไม่เข้าไปทำลายธรรมชาติ
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน